เหตุการณ์นี้ครับมีผู้เสียหายมาร้องผ่านทางไทยรัฐนะครับ
ลูกผู้ตายเขาบอกว่าพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกเฉี่ยวชน
แล้วไปสังเกตเห็นว่าที่รถบรรทุกติดสติกเกอร์พระอาทิตย์หลายดวงหลายเฉดสีเลย อุ๊ย
กังวลว่ากับข่าวช่วงนี้ที่ดังออกมาเนี่ย เออ
จะทำให้นั่นเป็นยันบังตาตำรวจทำให้คดีไม่คืบหรือเปล่า
นี่ผ่านมาจะสองอาทิตย์แล้วนะครับหลังจากเผาศพพ่อ
วินาทีนี้ครับนี่คือภาพหลักฐานเป็นวงจรปิดครับคุณผู้ชม
รถบรรทุกกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงสีข้าวแห่งหนึ่ง นี่นะฮะ
กลิ้งไปเลยค่ะเมื่อกี้นี้ นั่นแหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยลบบุรีบางปะหันที่อำเภอบ้านแพรกที่อายุทยา
ด้านซ้ายรถบรรทุกมีมอเตอร์ไซค์สีขาวถูกเฉียวชนแล้วมอเตอร์ไซค์ถลายล้มไปกับพื้นเกือบห้าสิบเมตร
นี่ครับ นายประคองอายุ สี่สิบห้า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ร่างกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า
เจ็บกะโหลกร้าวเลยครับเลือดคั่ง แล้วสุดท้ายก็ตายครับ แสดงความเสียใจด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ หลังจากนายประคองตายแล้ว
ครอบครัวจัดพิธีสวดศพสามคืนและทำพิธีเผา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปรากฏว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
จนกระทั่งวันนี้ เวลาล่วงมาเกือบหนึ่งเออเกือบสองอาทิตย์ละ
คนขับรถบรรทุกคันดังกล่าวไม่เคยติดต่อมาพูดคุย
แสดงความเสียใจแสดงความรับผิดชอบใดๆ แล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากคนขับรถบรรทุกจะเงียบแล้ว ใบแจ้งความของตำรวจ
ก็ยังไม่มีการลงรายละเอียดข้อมูลคู่กรณี แล้วบวกกับช่วงนี้มีข่าวเรื่องส่วยรถบรรทุก
ที่มีการติดสติ๊กเกอร์สวยสติ๊กเกอร์ครับ
เขาบอกว่าพอไปย้อนดูเห็นกระจกหน้ารถมีสติกเกอร์พระอาทิตย์สีต่างๆแบบนี้ฮะ
มิ้นคุณผู้ชมครับ อืม มันคุ้นๆนะคะ
เขาก็เลยกังวลและคิดว่า มันจะเป็นยันบังตาที่ทำให้ตำรวจ
มองไม่เห็นคู่กรณีหรือจะส่งผลต่อทางคดีหรือไม่อย่างไร
นายอภินันอายุ ยี่สิบสาม ครับ ลูกของผู้ตายด้วยความร้อนใจ
ก็เลยมาร้องผ่านทางไทยรัฐ ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบครับ
ก็ไปเจอกับลูกชายของผู้ตายครับเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อจะไปเอาพระที่เลี่ยมทองเอาไว้
ออกจากบ้านไปได้ประมาณห้าร้อยเมตรก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ตอนแรกคิดว่าพ่อเนี่ยรถล้มเองแต่พอเช็คข้อมูลหลายๆฝ่าย
คุยกับหลายคน ก็เลยได้ข้อมูลเนี่ยครับและภาพหลักฐานคือวงจรปิด
ตอนนี้เขาอยากให้ฝั่งคู่กรณีมาแสดงความรับผิดชอบ
อย่างน้อยๆ คุณมาแสดงความเสียใจ สำนึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างก็ยังดีครับ
ในกรณีนี้สมมุติถ้าผิดหรือไม่ผิดยังไงก็แล้วแต่รถใหญ่รถอะไรอย่างนี้ชนกัน
อย่างน้อยเขาน่าจะมา ใช่ไหมครับมามาที่วัดซะหน่อยแสดงความเสียใจ
หรือไม่ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพงานทรงงานศพอะไรก็ว่าไป
อันนี้คือไม่มีคือเราตรงนี้เราไม่โอเคเลยครับ
ทั้งทุกคนพ่อแม่น้องอะไรคือไม่โอเคเลยที่เขาไม่มา
ก็เลยอยากให้มาแสดงความรับผิดชอบมาแสดงความเสียใจสักหน่อยก็ยังดี
ลูกผู้ตายอีกคนครับ บวชพระ เขาบอกว่าอยากทำตามสัญญาที่คุยไว้กับพ่อ
ตอนที่บวชเสร็จแล้วเนี่ยพ่อเคยมาเข้าฝัน ในฝันพ่อยิ้มดูมีความสุข
ก็คิดว่าพ่อคงไปสบายแล้วล่ะก็เลยอยากจะบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงลูกนะ
ให้พ่อไปสู่สุขติ เพื่อนรุ่นน้องผู้ตายครับ
เปิดเผยถึงพิรุษของทางคดีเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุไปแจ้งความ
แต่ตำรวจบอกว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุฝ่ายเดียว
ไม่มีคู่กรณี แล้วก็บอกให้พวกเขาไปไล่ดูวงจรปิดเองอืม
พอได้วงจรปิดมาก็เลยเอามาให้ตำรวจตำรวจเลยยอมจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวน
แต่ฝั่งนู้นกลับให้ปากคำไม่ตรงกับในวงจรปิด
เดี๋ยวขึ้นภาพคู่วงจรปิดด้วยก็ได้นะครับเผื่อจะได้ช่วยกันดูอีกครั้งหนึ่ง
คู่กรณีอ้างว่าจังหวะที่จะเลี้ยวรถเข้าโรงสีเห็นมอเตอร์ไซค์ขับประกบมา
แล้วก็ล้มไปเอง ตั้งแต่ยางหลังรถบรรทุกก่อนจะสไลด์มา
โดนยางซ้ายหน้ารถ แล้วเขาก็บอกว่าลองไปดูคลิปที่เพื่อนสนิทผู้ตายถ่ายเอาไว้
ตอนไปคุยกับคนขับรถบรรทุกเนี่ย มันได้คลิปนี้และเนื้อหาแบบนี้มาครับ
อันนี้ก็คือคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ นอกจากนี้เพื่อนสนิทผู้ตายบอกว่าพวกเขาเนี่ยไปดูร่องรอยเฉี่ยวชนที่รถบรรทุก
ยางหน้าซ้ายมีรอยขูดและรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมีรอยครอบยางและรอยเสียดสีข้างตัวรถ
ก็เลยสงสัยว่าจะเฉียวชนกันบริเวณยางหน้าหรือเปล่านี่นะฮะเขาก็วงเอาไว้
ตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจและกังวลว่ากลัวคดีไม่คืบ เพราะได้ข้อมูลมาว่าเจ้าของโรงสีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
รวมไปถึงหน้ากระจกรถบรรทุกมีสติกเกอร์ก็คือหลายๆดวงที่ติดเอาไว้
และยิ่งช่วงนี้มีข่าวเรื่องสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกอีก
ก็เลยยิ่งกลัวและไม่สบายใจครับ สติ๊กเกอร์ ห้าดวงห้าดวงพอดีตอนนี้เพราะเดือนพฤษภามันจะเป็น ดวงที่หนึ่งก็เลขหนึ่งดวงที่สองเลขสองเลขสามเลขสี่ดวงที่ห้าก็เลขห้ากลัวมันจะเป็นกลัวจะแบบว่าไม่ ไม่คืบหน้าหรือว่าอะไรมันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สรุปเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะผิดหรือฝ่ายไหนจะถูกนะครับก็อยาก ให้เรามีมนุษยธรรมนะครับ
มีการมาดูแลช่วยเหลือกัน

ก็เลยไปสอบถามข้อมูลกับทางโรงศรีด้วย

แต่เขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพ

อ้างว่าให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วอยากรู้อะไรไปถามตำรวจเอง
แล้วก็เชิญให้ทีมข่าวออกจากพื้นที่ทันที แล้วก็ระหว่างที่
พูดคุยก็เห็นว่าน้ำเสียงเหมือนจะไม่ค่อยพอใจด้วยนะฮะ ค่ะ
นอกจากนี้มีข้อมูลด้วยครับบอกว่า

ใครไปร้องสื่อเดี๋ยวจะตามไปยิงให้ตายเลย
เดี๋ยวจะไปฉี่รถจุดที่ผู้ตายเขาตายด้วย

เราไปตรวจสอบมาเพิ่มเติมแต่ก็เอาล่ะ
เจ้าตัวเขายืนยันว่าให้ปากคำกับตำรวจหมดแล้ว

เบื้องต้นท่านบอกว่ากรณีนี้ยังไม่ได้แจ้งลงชื่อคู่กรณีตอนแรก
เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเหตุเกิดอย่างไร

หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ามีคู่กรณี
ก็เลยเชิญฝั่งคู่กรณีมาสอบปากคำเรียบร้อย
รอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบรถสองคันครับว่าเกิดอะไรขึ้น
และยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแม้ว่าเจ้าของโรงสี
จะเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจก็ตาม แต่หากพบว่าลูกจ้างโรงสีทำผิด
ก็ไม่เกี่ยวกับการเอาผิดทางกฎหมายนะตำรวจก็ให้ความมั่นใจแบบนี้
ประเด็นสวยสติ๊กเกอร์ยืนยันว่าสภ.บ้านแพรกไม่มีการเก็บสวยใดๆ
ถ้าจะมีการจ่ายสวยไม่เกี่ยวกับโรงพักแห่งนี้แน่นอน
ย้ำชัดด้วยความมั่นใจแบบนี้นี่เป็นข้อมูลจากทางตำรวจชี้แจงนะครับ